เรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรทมค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊คถึงสถานการณ์ก่อนนะคะเกี่ยวกับการแพร่ระบาด
หลังจากพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นระบุว่าการตรวจเชิงลึก
เชิงลุกนะคะในเขตบางแคร์ตั้งแต่สิบเอ็ดมีนาคม
ตรวจไปแล้ว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย เจอว่าติดเชื้อเนี่ย สองร้อยยี่สิบสี่ ราย
รอผลการตรวจอีก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะคะ เป็นการตรวจตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
ถึง สิบสาม มีนาคมนะครับ ค่ะส่วนเรื่องของการปิดตลาดในเขตบางแค
ตอนนี้ปิดแล้วนะคะหกแห่งปิดเพื่อที่จะทำความสะอาด
ควบคุมการแพร่ระบาดได้แก่ตลาดสิริเศรษฐนนท์ตลาดศูนย์การค้าบางแค
ตลาดกิติตลาดพาสมตลาดใหม่บางแคร์ตลาดวันเดอร์
จุดนี้ปิดสามวันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบแปดมีนาคมนะคะ
และหลังจากนั้นพอปิดเสร็จเรียบร้อยกรุงเทพเขาจะประเมินก่อนนะคะ
ผลการจากตรวจเชิงลึกเชิงลุกเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แล้วค่อยพิจารณาต่อว่าจะปิดต่อดีไหมนะคะ
ได้เห็นกราฟิกนะคือตลาดทั้งหกแห่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะใหญ่มากจริงฮะในเขตพื้นที่บางแค
แล้วนึกภาพคนที่ไปตลาดในแต่ละวันนะคะแล้วเขากลับบ้านไปแล้วถ้าเขาได้รับเชื้อไป
เพราะฉะนั้นกรทมบอกว่าเดี๋ยวต้องขอพิจารณาก่อนนะคะ
สำหรับประชาชนที่มีความเกี่ยวพันกับตลาดนี้ตั้งแต่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
อันนี้ข้อมูลสำคัญนะคะใครที่คิดว่าตัวเองไปตลาดนี้
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกค่ะที่กรุงเทพมหานครเปิดให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยง
และอยู่ในหกเขตพื้นที่เสี่ยงไปลงทะเบียนย้ำว่าเป็นการลงทะเบียนก่อนนะคะ
โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพค่ะบอกว่า
กรุงเทพเองจะฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยง
ซึ่งประชาชนกลุ่มเสี่ยงจะได้รับวัคซีนจะต้องมีคุณสมบัติคือ
กลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับโรคได้แก่ทางเดินหายใจเรื้อรังเช่นปอดอุดกั้นเรื้อรัง
โรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตเรื้อรังระยะที่ห้า
โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัด
รังสีบำบัดและภูมิคุ้มกันบำบัด
โรคเบาหวานและโรคอ้วนเจ็ดโรคดังต่อไปนี้
คุณสมบัติที่หนึ่งสำหรับผู้ที่จะสามารถลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนได้
ก็คือเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคนะฮะ
คุณสมบัติที่สองคือผู้ที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลในพื้นที่เสี่ยง
ติดกับพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครหกเขตนะครับ
ก็คือเขตบางขุนเทียนเขตบางบอนเขตหนองแขมเขตจอมทอง
เขตบางแคร์แล้วก็เขตภาษีเจริญ
นี่คือคุณสมบัติของกลุ่มที่สองคือผู้รักษาในโรงพยาบาล
หรือศูนย์ในการรักษาโรคนะครับ
กลุ่มที่สามนะฮะก็คือผู้ที่มีอายุระหว่าง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปี
ลงทะเบียนได้นะครับคือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สิบหก มีนาคมค่ะ
ส่วนผู้ที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ปี
เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมคือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ก็จะได้รับการพิจารณาฉีดวัคซีนในลำดับถัดไปนะครับ
นี่คือสามคุณสมบัติที่สำคัญ
แต่ผู้ที่ไม่สะดวกใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็ไปลงทะเบียนได้ค่ะ
ที่โรงพยาบาลสังกัดสำนักการแพทย์กทมหรือศูนย์บริการสาธารณสุข
ทุกแห่งเลยนะคะทุกแห่งใกล้บ้านคุณผู้ชมค่ะ